คุณผู้ชมครับช้างบุกครับช้างบุกที่จังหวัดตราด
ทำชาวบ้านกระเจิดกระเจิงเพราะว่าบุกเข้าไปถึงหมู่บ้านเลย

แต่ยังเป็นช้างแบบตัวลูกนะ เห็นไหมว่างานนิดเดียว ค่ะ
อันนี้ยังไม่ใช่ตัวแบบตัวพ่อตัวแม่เขานะ แต่มันก็ช้างป่าเนอะแต่ช้างป่าก็ดุนะ
เออมันยังไงมันก็ตัวใหญ่กว่าคนอยู่ดีแหละนะฮะเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ครับ
ช้างป่าบุกเข้ามาในพื้นที่หมู่สี่ซอยสำนักสงครองตะแบกครับ
ที่ตำบลช้างทูลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกครองแก้วและชุดเคลื่อนที่เร็ว
เฝ้าระวังช้างก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเนี่ยโอ้คุณเจ้าหน้าที่
ช้างมาเดินอยู่ตรงข้ามบ้านฉันเนี่ยมากินกล้วยกินมันสัมปะหลัง
หมดแล้วเสาไฟฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ยพังหมดเลยรั้วบ้านก็พังนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมานะฮะมาเฝ้าระวังช้างป่าแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
นะครับก็ไปเจอว่าส่วนของชาวบ้านเนี่ยนะไอ้ตรงเสาไฟที่ชาวบ้านเขาทำเอาไว้เนี่ย
ล้มหลายต้นก็ต้องตามไปโอ้โหไม่ใช่ตัวเดียวนะพอตามไปถึงเนี่ย
ไปเจอโครงช้างป่าสิบตัวมันมีอาการดุร้ายมันตกมันด้วยนะฮะ
เพราะว่าคือช้างป่าอยู่ในช่วงตกมันแล้วก็ตอนนี้ผสมพันธุ์กัน
แล้วก็ต้องการจะขยายอนาเขตไงนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ช้างป่าออกหากินทั้งกลางวันกลางคืน
ก็ต้องคอยเฝ้าระวังแล้วก็ขับไล่ออกไปนะครับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ช้างโขลงนี้นะมันอยู่ช่วงตกมันนะฮะมันจะมีการหวงตัวเมีย
แล้วก็มีการใช้กำลังสู้กันทำให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าของเสียหาย
แสงสว่างจากไฟฟ้าก็ไม่พอชาวบ้านก็ต้องอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
ไม่รู้จะโผล่มาตอนไหนเกรงว่าจะมาตอนกลางคืน
ชาวบ้านไม่เห็นแล้วมันจะไล่ทับเอาอะไรแบบนี้นะฮะ
ด้านนายวิวัตรเล็กวงนะครับเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็ว
แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกครองแก้ว
ก็บอกว่าช่วงนี้นะช้างมันออกมาทั้งกลางวันกลางคืนเลย
ยังไงเนี่ยชาวบ้านที่เดินทางอาจจะพบนะฮะตามเส้นทางต่างได้
ก็ระวังกันด้วยนะช้างป่าในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงของฤดูผสมพันธ
มันก็ตกมันด้วยครับถ้าเจอรีบถอยห่างอย่าไปส่งเสียง
อย่าไปบีดแรอย่าไปทำให้มันตกใจตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังจัดชุดเคลื่อนที่เร็ว
แล้วก็ผลักดันช้างกลับเข้าไปในป่าและดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ
เป็นปัญหาคนช้างแล้วก็ป่านะคะ